รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

นาทีจากนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาความอัศจรรย์
หกสิบนาทีของความเชื่อนะครับในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วาไรตี้ของเราจะรวบรวมการมูเตรู
คุณจะเชื่อก็ได้หรือคุณจะไม่เชื่อก็ได้

ขอบอกว่าเป็นคุณแม่ของนักร้องสาวดาราสาว
ที่ลูกสาวอยู่ไหนแม่ตามไปด้วยทุกที่

แต่เชื่อไหมมีหลายครั้งที่ตามลูกสาวไป
แล้วก็เจอของดีฮะ
พาลูกสาวไปถ่ายเอ็มวี
มีเพื่อนที่ไม่คิดมานอนกอดด้วย

เปลี่ยนชื่อลูกสาวจนลูกสาวปวดหัวใช่ไหมฮะคุณหนุ่มฮะ นะฮะ

แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนกันทั้งครอบครัว

แต่ว่าเขาบอกชีวิตของเขาเนี่ยดีมาก
มีงานมีเงินนะฮะที่สำคัญที่สุด

ที่สำคัญอันนี้เราเชื่อว่าคุณแอนตี้มาก

ให้พระเขียนอัคระ คุณเห็นด้วยไหม เอาอย่างนี้เราไปดูซิว่า ไม่ได้ ไม่เห็นด้วย
เขาหมู่เตรูตัวแม่ขนาดไหน
ขอต้อนรับคุณภารดีวัฒนากมลวุฒิ
คุณแม่ของน้องมดณประพัฒน์ครับ

อันนี้ลูกสาวหรือ คุณมดมาเอง ผมคิดว่าคุณมด

คุณแม่นี่เป็นเป็นสาวเปรี้ยวคนหนึ่ง
ไม่อยากจะเชื่อว่าแม่เป็นขามูเหมือนกัน

แล้วก็ด้วยความศรัทธาแล้วด้วยความที่เรานับถือ

แสดงว่าแม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลย

เชื่อในเชื่อในความในในความดี

แม่เป็นคนมีเซนส์ระดับหนึ่งเลยฮะ

ก็บางทีเวลาเราไปทำงานนอกสถานที่อย่างเงี้ย
แล้วต้องไปพักตามโรงแรมอะไรอย่างนี้

ก้าวเข้าไปปั๊บมันมันแปลก

มีอยู่ช่วงครั้งหนึ่งหนูไปทำงานกันที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง
เราก็ไปเช็คอินกันเช้ามาก

อยู่ไม่ได้เลย จำได้ วิ่งหนีกัน จำได้ไหม อืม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
แล้ว แล้วตรงนั้นมันแบบเป็นเหมือนทางสามแพ่ง แล้วมันก็มีกลิ่น

กลิ่นยังไงลักษณะกลิ่นยังไงเป็นกลิ่นเหมือนศพ
ไม่ถึงขนาดนั้นอะแต่มันมันมันอับอะมันไม่โอเคมันไม่โอเค

ก็ อ้าวทำไมมีคาถาชินบัญชรแปะอยู่ข้างกระจก เป็นคาถาชินบัญชร อุ้ย
มองหน้ากับมด แล้วก็อืมเดี๋ยวหนู

ลอดเวลาไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ ครับ
มด ยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ขออนุญาตว่าเรามาทำงานขออนุญาตว่าเรามาขอพักหลับนอน อืม
ก็คืนนั้นก็หลับนอน
ผลปรากฏว่า ทำไมมีอะไรมากอด คุณแม่
กายกายเลยอะกอดกาย
กายนี่คือตะกายอย่างนี้หรือว่าโอบอย่างนี้เลย
คือเรานอนตะแคงใช่ไหมเขาอย่างนี้เลยอะทั้งอ่า
ทั้งแขนและขาพาดตัวเราเลยอะแน่น

ถูกรู้สึกรู้สึกตัว

แม่เห็นเป็นรูปไหมเป็นเป็นแบบว่าเป็นรูปคนหรืออะไรอย่างนี้ไหมจ๊ะแม่
คือ เขาใส่ชุดสีขาว

มันเคลิ้มเคลิ้มมัน รู้มันรู้ ได้อะ อะโอเคพอมา ก่อนรู้สึกว่ามี
มีคนมากอดแล้วแม่ทำยังไง คือมันกอดแน่นมากมันกอดเราแน่นอะ แล้ว
เรารู้ว่าเราอย่างนี้ มันเห็นเป็นสีขาว

สีขาวแล้วแบบผมผมผมยาว
เลยเลยตั้งสมาธิให้มีสมาธิ
สวดมนต์อธิษฐานบอกเขาว่าพรุ่งนี้จะไปทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลไปให้ อย่าอย่าได
ขอมาหลับนอนด้วยดี จากนั้นเขาก็ ไปใช่ หายไป แล้วแม่ตอนเช้าได้มีการมา
ถามไปว่าห้องนี้มีอะไรแปลกไหมทำไมถึงมี บทสวดมนต์อยู่มีแบบ
คนมาเกาะถามไหม คือคุณแม่ยังไม่พูดเพราะว่ากลัวทีมงานอะ
กลัวกัน แล้วกลัว ลูกจะกลัวด้วยก็ไม่พูดอะไร แต่มันในหนึ่งทีมงาน อืม
นั่นน่ะมีอยู่คนหนึ่งพูดขึ้นมาก่อนเลย เมื่อคืนโดนผีอำ ว่า
โดนผีอำแสดงว่าทีมงานได้ไปด้วยผีอำ คนเดียวหรือสองคน ใช่
จะมีทีมงานหนึ่งคนและภูมิกับหนึ่งคน คือลักษณะเดียวกันเลย โดนผีอำเหมือนกัน
พอรุ่งเช้าขึ้นมาเราก็มูฟกันออก ไม่อยู่ น่ากลัวเนอะ ของหนูเจอเนี่ย
หนูก็ไปถึงกันเช็คอินประมาณสักเจ็ดโมงเนาะ
เจ็ดโมงคนวิ่งเหมือนในหนังผีอะแม่คนวิ่งเอากุญแจมาคืนที่รีเซปชั่นอะ
แล้ววิ่งขึ้นรถกันอะแล้วพวกหนูกำลังจะเช็คอินกำลังงวงเงียงวงเงียกันอยู่อะ
จะขอนอนกันแล้วคุณนอนไปเถอะฮะจะได้ผีเต็มไปหมดเลยข้างบนเนี้ย
หนูหันหน้ามองกันสองคนอะ ก็เลยสืบ ย้ายเลย
ตรงนั้นเคยมีคนกระโดดตึกตายที่เป็น ข่าว แล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติกระโดดตึกตายเนี่ย อืม อ่าฮะ
ฆ่าตัวตายก่อนกำหนด วิญญาณนั้นน่ะ จะอยู่ตรงนั้น จะอยู่ตรงนั้น ใช่
แล้วก็จะมาทำอะไรซ้ำกันอย่างนั้นทุกวันทุกวันทุกวัน
จะทำกันอย่างนั้น นะแล้วหนูไปเจอแจ็คพอตกับบดีหนูสองคนจับมือกันวิ่ง
หนีขึ้นรถตู้แล้วไปหาโรงแรมใหม่กันเลยแม่ คือไม่เสี่ยงแต่แม่นี่แปลก
ไม่ว่าแม่จะไปไหนถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรหรือรู้สึกไม่ค่อยดีเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่แม่จะทำเนี่ยคือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา ใช่ใช่ใช่
ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะเหมือนกับว่าเข้ามาขอ ส่วนบุญจากเราอะ
แม่คิดว่าที่เราเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาต้องการบุญ ใช่
แล้ววิธีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแม่ทำไงจ๊ะ ก็ทำบุญใส่บาตรหรือบางทีว่า
เราก็ถือว่า เราเคยทำบุญอะไรมาบ้างแล้วเราว่า อืม
ด้วยบุญกุศลที่เราเคยทำมาเราขออุทิศให้ อืม
นั่นคือสิ่งที่วิธีที่แม่จะ แก้ ใช่ ใช่ใช่ แต่แม่เองนี่ก็รู้สึกว่าจะเลี้ยงกุมารเหมือนกัน
มีกุมารทองอยู่ที่บ้านถูกไหมฮะ แต่เห็นบอกว่าครั้งหนึ่ง มีมี
เคยมีรายการไปถ่ายทำที่บ้าน แล้วปรากฏว่าไปปิดตู้ที่มีกุมารอยู่
ใช่ ไม่ได้ไฟดับ ปุ๊บ ไฟดับเลย เขาบอกถ่ายกันไม่ได้
คิดกันเองหรือเปล่า ไม่เพราะว่ามันไม่ดับครั้งเดียว
ใช้ไฟเกินหรือเปล่าแม่ ใช้ไฟเยอะ ดับหลายครั้งดับยังไง ห้าสี่สามสองปุ๊บดับ
ยังไม่ทันจะเริ่มแต่ว่าเขาตั้งไฟเอาไว้ตั้งไฟเอาไว้กัน
แล้วก็กำลังจะเริ่มแต่ยังไม่ทันจะนับห้าสี่สามสอง
พิธีกรยังไม่ทันจะมานั่ง ไฟก็ดับ คุณคุณแม่ก็มองหน้ากันแล้วก็
เอ๊ะทำไมไฟดับ เราก็ก็บอกบอกในบ้านหมดแล้วว่าจะมีมาทำงานกัน
ก็แปลกใจไงทำไมไฟดับ ก็ เดินไปดูที่ ตู้ที่กุมารอยู่
นกกับทีมงานเขาไปปิด ปิดตู้เพราะปกติคุณแม่จะไม่ปิด
คุณแม่จะเปิดอย่างนี้เอาไว้กุมารนั่งอย่างนี้ก็ข้างหน้าเป็นหน้าบ้าน
ให้หันหน้าออกหน้าบ้าน ใช่เราจะไม่ ปิด ให้เขาดูบ้านให้ด้วย อ้าว
ที่บ้านผมไม่น่าล่ะเอากุมารใส่ในตู้ โอ้มันโกรธ มากนั่นน่ะ ไม่ ไม่
พี่หนุ่มต้องเปิด พี่หนุ่มต้องเปิดไม่ว่าจะเป็นเทพ จริงหรือเปล่า
พระพิฆเนศเลย แม่บ้านไม่เคยถูกหวยเลย นี่ขนาด Messenger ไป
ไปไปส่งของที่บ้านคุณแม่ขอเขายังถูกเลย อันนี้เรื่องจริงป่ะ
คือต้องเปิดตู้จริงป่ะ ต้องเปิดจริงๆพี่ หนุ่มต้องเปิด ก็เหมือนกับเอา เขายัด
ว้อะแม่ขอถามแม่กุมารบ้านแม่เนี่ย ต้องเปิดต้องเปิด
เชื่อว่ากุมารเนี้ยมีมีตัวตนจริง เขาเคยมานั่งดูคุณแม่
จริงเราก็อาจจะมีเซนส์ตรงนี้ก็ได้นะคือคุณแม่ก็นอนเล่นนอนเล่นที่โซฟาแล้วก็แล้วก็หลับ
แล้วเหมือนกับมีเด็กมานั่งมานั่งนั่งมองหน้าคุณแม่
คือแม่รู้สึกว่ามีเด็กน้อยอะนั่งจ้องหน้าแม่แล้วตัวมดเอง
เคยเจอกุมารไหมไม่เคย ไม่เคยจะมีแต่แม่อ่าฮะ
กุมารนี่ชื่อร่ำรวย เหมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวแม่
ก็ คือกุมาร แม่เลี้ยงเขายังไงต้องให้ข้าวเขากินทุกวันไหม อ่าใช่ใช่ใช่
ก็แล้วแต่แต่ว่ายังไงเราก็ต้องมีน้ำมีนมมีน้ำแดงและขนม
ดูแลเขาตลอดไหม แม่จะเป็นคนดูแลให้ ทุกวันก็คือต้อง ใช่ใช่
ต้องต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนนมเปลี่ยนน้ำแดงแล้วก็ ขนมก็อาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยน
เซตหนึ่งทีหนึ่ง นอกจากเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนขนมให้กุมารทองแล้ว
สิ่งหนึ่งที่แม่ขยันเปลี่ยนจนลูกสาวปวดหัวคือชื่อของลูกสาวเนี่ย
แม่เป็นอะไรกับการเปลี่ยนชื่อลูกสาวจังเลย คือ เราพยายามหาทำอะไรก็ได้ให้เขา ดีที่สุดอะ
ด้วยความที่แบบเราก็ เที่ยวไปถามถามถามแล้วก็ไปเจอคนที่มีมีความชำนาญตรงเนี้ย
แต่ผลปรากฏพอเปลี่ยนมาปั๊บเฮ้ยมันไม่โอเคพอมาถูกทักมันไม่โอเคไม่โอเค
จนสุดท้ายเราก็เปลี่ยนใหม่ ทีนี้คือเปลี่ยนทั้งครอบครัวเลยอืม
เปลี่ยนทั้งชื่อและนามสกุล เปลี่ยนยกบ้าน คือเปลี่ยนชื่อเลยผม คือชื่อน่ะ
คือบางทีเนี่ยมีชื่อแต่ว่าพอมันบวกกับนามสกุลเนี่ยตัวเลขมันไม่โอเค เหรอ
ใช่ ดีขึ้น แล้วมันเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นจริงไหม ตั้งแต่ลูกสาวอยู่ในวงการบันเทิง
โฟร์มดโอ้โหครั้งหนึ่งเป็นขวัญใจทีนไอดอลทั้งหมด เขาก็ดังอยู่แล้วอะ
ดังอยู่แล้ว แต่ก็จะต้องมีข่าวนู่นจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กตลอดซึ่งแบบไอ้ตรง นี้เราก็ ข่าวมันเป็นที่เราเองหรือเปล่า
มันก็ด้วยแต่ว่าเราก็อยากทำอันที่มันเสริมมาแล้วให้มัน เป็นใช่ แต่เราไม่ให้มันดี อืมเปลี่ยน
เปลี่ยนกี่ชื่อแล้วลูกสาว อะชื่อตอนแรกเขาชื่ออะไร เอาตั้งแต่อนุบาลป่ะ ไม่เอาเอาไปนักร้องดีกว่า
เป็นนักร้องเป็นนัก ร้องชื่ออะไร เอาเป็นตั้งแต่เป็นนักร้องเนี่ย ตั้งแต่เป็นนักร้องเนี่ยชื่อชุติมนต์ก่อน
อืมมดชุติมน อ่ามดชุติมนต์แล้วก็เป็นเอ่อ คุณนัชยา แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณนัชยา
ไอ้ชื่อที่เปลี่ยนมาแล้วหลังจากชุติมนต์เนี่ยคุณนัชยาแล้วก็พักทีมา ก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็น
ไม่ดี ไม่ใช่มันรวมกับนามสกุลแล้วมันไม่โอเค แล้วเราพอดีเราแบบไปเจออาจารย์ที่ไม่ไม่ไม่
เขาเรียกว่ายังยังไม่ชำนาญ นี่แสดงว่าเจอกี่อาจารย์ก็เปลี่ยนทุกอาจารย์ อันนี้อันนี้อันนี้สุดท้ายที่ดีคือว่า
ภูดิตกัญชัยตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงเปลี่ยนกี่ชื่อ
ครั้งแรกเลยเนี่ยชื่อกัญชัยตอนเกิดมาเสร็จแล้วปุ๊บไปหาเจ้าแม่ทัพทิม
เจ้าแม่ทัพทิมบอกว่าการศึกษาโชดช่วงชัชวานเนี่ยตอนนั้นเรียนหนังสือไม่เก่ง
จากกัญชัยเนี่ยกันมันกันทุกอย่างให้เปลี่ยนเป็นวุฒิโรธ
วุฒิการศึกษาโรธคือโชติช่วงชัชวาล วุฒิโรธการศึกษาโชติช่วงชัชวาล โชติช่วงไหม
ไปเปลี่ยนมาวันนี้กับป้า วันรุ่งขึ้นไปจ่ายค่าเทอมครูไล่ออกจากโรงเรียน นี่เรื่องจริง เพราะว่าเขาบอกว่ามัน
โดนภาคทันไว้เยอะอยู่แล้ว นี่เรื่อง จริง จริง อันนี้ไม่ใช่กับชื่อละพฤติกรรมสรุปการศึกษาเจริญรุ่งเรืองล่ะ

แอนเด่นยังไม่จบ แล้วกลับมาเป็น

การก็ยังใช้ชื่อเนี่ยว่ากัญชัยกัญชัยกัญชัย
จนกระทั่งมาตอนก่อนจดทะเบียนเนี่ย

กับกำเนิดจริงแล้วกัญชัยกำเนิดพลอยในรวมแล้วก็ดีนะแต่ว่าในนั้นเขาจะเขียนว่ามากๆใน
กาม คือทุกอย่างดีหมด
แต่เสียอย่างเดียวคือจะเป็นคนแบบเหมือนมากในกามนู่นนี่
ไม่หยุดมีเรื่องมีเรื่องผู้หญิงมีเรื่องอย่างเงี้ย แล้วจริงไหม

เชื่อไหมเพราะว่าเป็นเป็นวุฒิโรธกำเนิดพลอยก็ไปดูอีกที
ปรากฏว่ามันดันมันเป็นเลขเดียวกันอะคุณ

ตัวมะดำเองก็เปลี่ยนจาก สุศิสดา

เป็นใบที่ลิสต์ชื่อมาเลยใช่ไหม

ชีก็ต้องเปลี่ยนภายในวันนั้น

คือแบบ ถูกถูกหวย ถูกหวย

คุณพ่อเปลี่ยนแปลงในด้านธุรกิจ

คือเปลี่ยนพ่อแม่ลูกทั้งชื่อและนามสกุล

เห็นบอกว่ามีครั้งหนึ่งแม่ถูกหวยจากการที่คุณพ่อเอาเงินไปช่วยเรื่องงานศพ
ใช่พอดี คุณคุณแม่ของลูกน้องคุณพ่อ เสีย
แล้วคุณพ่อเลยเอาเงินใส่ซองไป
แล้วลูกน้องก็บอกว่าเนี่ยเลขในแบงค์เนี่ยมันตรงกับฝาโลง
แล้วก็อีกใบหนึ่งตรงกับ ปีพศเกิดหรือว่าอายุของแม่เขาไม่รู้

แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามุ่งมั่นที่แบบ เล่นไอ้นี่นะ

คือตั้งแต่เปลี่ยนมาเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาเนี่ย
ปีนั้นเนี่ยถูกบ่อยมาก
จนเจ้ามดพูดบอกว่า แม่หนูไม่ทำงานแล้ว

คือเงินที่ถูกหวยอะเยอะกว่าเงินการแสดงอีก จริง

แม่คิดว่าการถูกตอนนั้นน่ะ
ผลพวงมันมาจากการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลยกบ้านหรือเปล่าแม่
มั่นใจเลย มั่นใจเพราะมันมันมันเห็นผลทุก
คือทุกอย่างมันเห็นผลหมดอะ

แล้วก็ลูกสาวก็แบบ คือน่ารักขึ้นอะ

คือมีความคิดมีอะไรมาก ขึ้น ใช่ ใช่

เดี๋ยวช่วงหน้าแม่เขาบอกว่ากระเป๋าที่แม่ถือเนี่ย
บารองเซก้าแม่ยัง
ต้องเอาไปลงยันไปลงอัคระสู้ตายเลย

ต่อให้มีแอร์เมสต่อให้มีหลุยรุ่นใหม่

ลงยันมาเต็มเหนียวช่วงหน้าห้ามพลาดฮะ